อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากไปที่ร้านค้าต่างนะคะเวลาจะรับรูดบัตรของลูกค้า
ต้องเช็คจริงนะว่าลายเซ็นมันใช่ไหมลายเซ็นตรงหรือเปล่า
เพราะมีกรณีที่หนุ่มนักท่องเที่ยวชาวจอแดน
เขาทำบัตรเครดิตตกหล่นหายที่เชียงใหม่
แล้วมีคนเก็บได้เอาไปรูดซื้อแหวนเพชร
เก็บได้แล้วเอาไปใช้เนี่ยคือมันก็เข้าใจได้ว่าเหมือนโดนขโมยแหละ
แต่แค่งงว่าทำไมมันใช้ได้อะ
ทำไมถึงรูดได้ในเมื่อมันต้องใช้ลายเซ็นกับบัตรเครดิตนะคะ
นี่ค่ะคือกล้องวงจรปิดจับภาพให้เห็นผู้ชายสวมหมวกแก๊ปสีแดงคนนี้
นี่คือคนที่เอาบัตรเครดิตของนายฮานี่นักท่องเที่ยวชาวจอแดนที่เขามาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่
รูดซื้อแหวนเพชรที่ร้านจิลเวอรี่แห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็เอาไปรูดซื้อของในร้านสะดวกซื้ออีกหกร้อยบาทด้วย
บ่ายเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนสภเมืองเชียงใหม่ติดตามจับตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วค่ะ
ซึ่งชื่อก็คือนายวัชรพลชัยกูล
ตรวจค้นในกระเป๋าก็พบสลิปที่ใช้รูดซื้อแหวนเพชรแล้วก็ตัวจำนำหนึ่งใบ
นายวัชรพลก็ต้องยอมจำนวนด้วยหลักฐานแล้วค่ะ
รับสารภาพบอกว่าเอาบัตรไปรูดซื้อแหวนเพชรจริง
พอซื้อแหวนเพชรได้แล้วเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อทองคำต่อด้วยนะ
แต่รูดบัตรที่ร้านทองไม่ได้เพราะว่าบัตรถูกอายัดไปแล้ว
เขาก็เลยเอาบัตรเครดิตที่เก็บมาได้เนี่ยไปทิ้งถังขยะ
นายวัชรพลยังเล่าต่อด้วยว่าพอได้แหวนเพชรมาก็เอาไปจำนำ

แล้วเพื่อนนี่แหละที่บอกให้เอาบัตรไปรูดซื้อของ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับตัวอีกสองคน
เพื่อนคนที่เก็บได้แล้วบอกให้เอาไปรูดซื้อของเนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็คุมตัวนายวัชรพลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

และใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต้องสอบถามเจ้าของร้านจิเวอรี่ด้วยนะคะว่า
รู้ได้ยังไงไม่ได้ตรวจสอบลายเซ็นต์ข้างหลังบัตรเหรอ

อยากจะขอรบกวนให้ช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ